เป็นเรื่องราวของการเจ็บป่วยทางจิตก็คือโรคซึมเศร้า
ลองตรวจสอบตัวเองดูนะคะว่ามีปัญหาทางจิตหรือเปล่า
ไม่ได้หมายว่าคุณเป็นโรคจิตนะแต่ว่าคุณมีความเครียด
มีความกังวลมีความไม่สบายอกสบายใจมากหรือเปล่า
เพราะเหมือนกรณีนี้มีนักศึกษาสาวคนนึงค่ะ
คือเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าพ่อแม่ก็แยกทางกัน
เธอเองก็กดดันเรื่องของการเรียนท้ายที่สุดตัดสินใจ

เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นที่บริเวณสะพานขัวพญามังราย
เชื่อมระหว่างตำบลรอบเวียงตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายนะคะ
ผู้เสียชีวิตนี้คือนางสาวกุลสตรีขันแก้วอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เป็นนักศึกษาปีที่สามมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนางสาวจารุพรแก้วจันทร์
ซึ่งเป็นคนที่ได้คุยกับนางสาวกุลสตรีขณะที่เธอกำลังตัดสินใจจะกระโดดสะพาน
เธอเล่าให้ฟังนะคะในช่วงเวลานั้นว่าคือพยายามเกลี้ยกล่อมน้องแล้ว
พูดคุยหวานล้อม ให้น้องได้ระบายความรู้สึกความคิดแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จ
ถามน้องว่าเนี่ยน้องจะกระโดดจริงหรือเปล่าน้องบอกจริง
แล้วก็กระโดดลงจากสะพานต่อหน้าต่อตาค่ะด้านสิบโทนัทพลชัยศิลปิน
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตายนะคะบอกว่าผู้ตายได้แชทไลน์มาบอกว่า
บ๊ายบายขอให้มีความสุขกันนะส่วนฉันไปก่อนนะแล้วก็ถ่ายรูปที่อยู่บนสะพานให้ดู
จากนั้นเขาก็เลยรีบมาหาที่สะพานแต่มาถึงก็ไม่ทันแล้วนะคะ
ขณะที่เพื่อนของนักศึกษาที่ได้รับข้อความจากนางสาวกุลสตรีคนหนึ่ง
ก็คือนายจีรพัฒน์ระยะสารก็บอกว่า ให้มาให้มารับรถจักรยานยนต์กลับคืนไปด้วย
โดยบอกว่าขณะนั้นเขาอยู่ที่ขัวพญามังราย
นายจิรพัฒน์พอได้รับข้อความนี้แล้วก็เลยแจ้งญาติญาติให้ตามมาที่ที่เกิดเหตุนะคะ
พอทุกคนทราบเหตุว่าน้องก่อเหตุแบบนี้เกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายค่ะก็รวมพลกันมาเพื่อค้นหา
ใช้เวลากว่าสี่ชั่วโมงจึงพบศพของนางสาวกุลสตรี
อยู่ห่างตลิ่งไปห้าสิบเมตรใกล้กับบันไดทางลงแม่น้ำกก
ห่างจากสะพานขัวพญามังรายเจ็ดสิบเมตรนะคะ
ผู้ที่พบเห็นศพก็คือญาติญาตินี่แหละ
รวมถึงย่ายายและเพื่อนที่นักศึกษาที่มารอเฝ้าดู
ก็สลดหดหู่สร้างความสะเทือนใจเป็นอย่างมาก
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะคะจากผู้ที่อยู่ใกล้ชิด
ก็ทราบว่านางสาวกลสตรีมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
พักอาศัยอยู่กับย่าเนื่องจากพ่อแม่หย่าร้างกัน
แล้วก็ยังมีความกดดันเรื่องการเรียนด้วย
ท้ายที่สุดก็ตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ ครับ